ทีนี้คุณผู้ชมมาดูขยบมาดูสถานการณ์ที่จังหวัดอื่นกันบ้างค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ร้อยเอ็ดกันหน่อย
ร้อยเอ็ดเนี่ยเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยเพิ่มอีกสองราย
ทีนี้ตอนนี้ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าวัดบางแห่งเขาบอกว่าไม่สามารถเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดที่เสียชีวิตได้
เพราะว่าเตาเผาเองก็ไม่เพียงพอ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเมื่อวานเนี้ยที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
ผู้เสียชีวิตสองรายคือรายสิบเก้าแล้วก็รายที่ยี่สิบ
รายที่สิบเก้าเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงอายุหกสิบปี
เสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีการส่งศพไปเผาที่วัดบูรพาพิรามที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ทีนี้ตอนส่งไปเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดปัญหาค่ะ
เพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาขอหยุดเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดชั่วคราว
เนื่องจากว่าเมนได้รับความร้อนสะสม
กลัวว่าจะเกิดอันตรายอ้าวแล้วทำยังไงล่ะ
ประกอบกับติดปัญหางานศพธรรมดาทั่วไป
ก็เลยทำให้ต้องเอาศพผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
ไปเผาที่วัดต่างอำเภอที่มีมาตรฐานเทียบเท่ากัน
แล้วไกลกว่าเดิมสามสิบกว่ากิโล
ทีนี้มันก็กลายเป็นปัญหายิ่งล่าช้าเข้าไปใหญ่อีกนะคะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกแล้วแหละว่า
ปกติถ้าเกิดว่ามีคิวจองเอาไว้เนี่ยนะ
จะต้องเอาศพมาถึงก่อนบ่ายสองโมง
แต่ในกรณีผู้ติดเชื้อโควิดที่เสียชีวิตรายนี้
กว่าจะดำเนินการเสร็จคือมันล่าช้า
ดังนั้นคือไม่สามารถที่จะเผาได้จริง
ต้องเอาไปเผาที่อำเภออื่นที่มันไกลออกไป
ส่วนอีกรายหนึ่งที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เป็นหญิงอายุสี่สิบสองปี
เป็นพนักงานของบริษัทจัดหางานที่สมุทรปราการ
เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปเผาที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจากเรื่องของคนเสียชีวิตจากโควิด
มาดูบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิดกันหน่อยนะคะ
พาไปดูที่โรงพยาบาลธวัฒน์บุรี
เขาไปตรวจเจอบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด
รายหนึ่งทีนี้ก็เลยต้องประกาศ
ปิดรับผู้ป่วยนอกชั่วคราว สิบสี่ วันค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดต้องมารับการตรวจคัดกรอง

แล้วก็พบว่าโรงพยาบาลทุ่งเขาหลวง
ก็สั่งปิดให้บริการชั่วคราวเหมือนกัน
เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์
ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด
แล้วเมื่อวานนี้ช่วงเย็นหน่วยงานกู้ภัย
บริษัทห้างร้านรวมถึงประชาชน
ก็ร่วมกันค่ะหารถขนส่งสามคัน
ที่อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ปริมณฑลเนี่ย
คนมารักษาตัวในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้คือก็เป็นโครงการที่มีมาต่อเนื่อง
และสถานการณ์โควิดที่ร้อยเอ็ดตอนนี้
ผู้ติดเชื้อใหม่หนึ่งร้อยสามสิบห้าราย
ในจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายนี้เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง

แล้วก็เป็นคนติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดจริงคือ สิบสาม รายนะคะ